ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแรงในพื้นที่รุ่มเจ้าพระยา

ในพื้นที่รุ่มเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก
หรือแม่น้ำท่าจีนที่ยังไม่สามารถ
ที่จะระบายน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
กรมชลประธานจึงอยู่ระหว่างการศึกษา
ปรับปรุงการระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
คลองมหาสวัสดิ์จังหวัดนครปฐม
เป็นหนึ่งในพื้นที่แม่น้ำท่าจีนไหลผ่าน
ซึ่งรับน้ำมาจากรุ่มน้ำเจ้าพญา
แต่ปัญหาที่ผ่านมาคือการระบายน้ำ

เนื่องจากลักษณะของแม่น้ำท่าจีนตั้งแต่คลองมหาสวัสดิ์มีความคดเคี้ยวหลายแห่ง
ทำให้การไหลของน้ำชะลอตัว ประกอบกับพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรม
ปัญหาการลุกล้ำเขตคลอง รวมถึงอาคารบังคับน้ำในระบบโครงข่าย หรือประตูระบายน้ำ
มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับขนาดคลอง ส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วม ขณะเดียวกันในช่วงหน้าแล้ง
กลับไม่มีน้ำสำรองที่เพียงพอ
กรมชลประทานจึงได้จัดทำแผนศึกษาปรับปรุงโครงข่ายระบบชลประทานในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อพัฒนาลุ่มน้ำท่าจีนให้สามารถรองรับน้ำจากเจ้าพระยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สถานการณ์ปัจจุบันจะเห็นว่าในคลองที่เรามีอยู่ปัจจุบันมีปัญหามากมายเหลือเกิน
เนื่องจากว่าจากฝั่งตะวันตกเนี่ยชัดเจนมันจะมาอั้นอยู่แถวคลองมหาสวัสดิ์
ซึ่งของมหาสวัสดิ์เนี่ยจริงๆแล้วมันจะสามารถรับน้ำได้ประมาณสักห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่อย่างไรก็ตามนะครับการรับน้ำที่ว่าในปั๊บเนี่ยมันมาจากเหนือลงใต้เนี่ยมันมามากกว่านั้นในฤดูน้ำหลาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจะทำให้น้ำที่จะไหลเข้ามาเนี่ยเอ่อท้นเหนือมหาสวัสดิ์เยอะมาก
แล้วก็เกิดปัญหาทำให้น้ำข้างล่างระบายไม่ออก
สิ่งที่เราศึกษาณขณะนี้ก็คือว่า
เราจะทำยังไงบ้างที่จะเอาน้ำจากคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยลงเข้าสู่อ่าวอ่าวไทยให้ได้
ประตูระบายน้ำคลองสามบาทจังหวัดนครปฐมขนาด สี่ เมตร หนึ่ง บานประตู
สามารถระบายน้ำได้เพียง หก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น
แต่ผลการศึกษาให้ใช้พื้นที่คลองมหาสวัสดิ์แยกเข้าปากคลองสามบาท
สร้างประตูระบายน้ำแห่งใหม่แทนประตูระบายน้ำเดิม
มีขนาด ห้า เมตร ประตูระบายน้ำ สอง บาน
ซึ่งจะสามารถระบายน้ำได้สูงสุด สามสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากนั้นจะผันน้ำลงคลองที่ขุดใหม่บริเวณเกาะกลางถนนพุทธมณฑลสายห้า
ซึ่งกรมทางหลวงชนบทได้ขุดไว้ก่อนหน้านี้
โดยน้ำที่เพิ่มขึ้นจะถูกส่งเข้าสู่คลองภาษีเจริญ
เพื่อระบายออกสู่อ่าวไทยต่อไป
นอกจากนี้นะคะแผนการพัฒนาปรับปรุงการระบายน้ำของแม่น้ำท่าจีนนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือการขุดแหลมที่งอกออกมาตามคุ้งน้ำค่ะ
อย่างด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ ก็เป็นแหลมที่งอกออกมาค่ะ
ซึ่งทางกรมชลประทานนะคะก็ได้มีการศึกษาว่า
อาจจะมีการขุดเข้าไปอีกประมาณ ยี่สิบ เมตร
เพื่อทำให้ร่องการระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
รองอธิบดีกรมชลประทานยอมรับว่า
การขุดแหลมงอกในลุ่มน้ำท่าจีนรวม ยี่สิบสาม แห่ง
อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ปลูกบ้านเรือนริมน้ำ
ภาครัฐจึงต้องเร่งทำความเข้าใจ
เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกรมเจ้าท่า
ในขณะนี้เรากำลังดูว่าตรงไหนที่มีปัญหา
นะครับเราพยายามที่จะรู้ทะลวงตัวขึ้นมา
บางอันแนวทางแก้ไขก็จะเป็นลักษณะของคลองเปิด

แต่ขุดคลองขยายกองก็กระทบกับคนบ้านคนเหลือเกิน
เราก็พยายามหาทางดูว่าเอาแบบอุโมง

อันนี้ก็ต้องชั่งใจกันก็ดูว่าจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนครับ
สำหรับแผนการศึกษาความเหมาะสมการปรับปรุงโครงข่ายระบบชลประทานในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช้เวลาศึกษานาน สี่ร้อยแปดสิบ วัน
สิ้นสุดณเดือนมีนาคมปี สองพัน
จากนั้นกรมชลประทานจึงจะเสนอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน